เกมต่อชีวิตวันนี้

ที่แม้ต้องเจอวิกฤตหนักแค่ไหน

ชีวิตหนูก็มาประสบปัญหา

กระโหลกแตกเบ้าตาแตก

เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับในยามที่เราต้องเจอวิกฤตเจอความยากลำบาก
ไปทางไหนก็ไม่เห็นใคร
แต่พี่น้องและครอบครัวจะเป็นคนที่เราจะมองเห็นและอยู่เคียงข้างเราเสมอ
เหมือนกับครอบครัวที่มายืนอยู่บนเวทีชีวิตในวันนี้นะครับ
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันเลยครับ
ชีวิตฉันกับลูกชายต้องกลายมาเป็นภาระให้กับพวกพี่
กับญาติญาติที่ต้องคอยช่วยเหลือมาแล้วถึงสี่ห้าปี
พวกเขาช่วยกันประคองชีวิตฉันให้ลุกขึ้นสู้ เพื่อความอยู่รอดของครอบครัว
สมัยก่อนหนูอยู่กับแฟนที่ชนบุรีค่ะ
แฟนหนูทำงานเป็นพันโลง
อยู่โรงเรียนส่วนตัวหนูทำงานรับจ้างซักรีด
พอแฟนเลิกงานก็จะมาช่วยเอาผ้าไปส่งให้ลูกค้าค่ะ
ส่วนลูกหนูที่ชื่อน้องโฟสหนูได้ฝากให้พี่สาวที่ชื่อป้านอนเลี้ยงไว้
นอนเขาเป็นคนรักเด็กแกก็เลี้ยงหลานเหมือนลูกค่ะ
ครอบครัวมีพี่น้องสิบเอ็ดคนจ้ะ
ฉันเป็นพี่คนที่สี่ไอ้ปุ้ยเป็นน้องคนสุดท้อง
ไอ้ปุ้ยพอมันคลอดน้องโฟสออกมาร่างกายมันก็ไม่แข็งแรง
ฉันก็เลยเอาน้องโฟสมาเลี้ยงตอนอายุได้เจ็ดเดือน
ฉันเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบมาได้ประมาณสิบปีแล้ว
แม่บอกว่าแม่ปวดหัวใจเนี่ยเขาจะรีบมาเลยนะ

ที่เราเลี้ยงมามันก็ผูกพันว่าโพสต์คือลูกเรา
โฟสก็คิดว่าเราน่ะเป็นแม่เขาก็เรียกเราว่าแม่แม่ตลอดนะโฟสน่ะ
ขนาดแม่ปุ้ยเขาก็ยังเรียกว่ายายปุ้ย
พี่โฟร์เป็นคนสนุกสนานล่าเริงแล้วก็ชอบเต้นให้พวกหนูดู
พี่โฟสชอบซื้อขนมให้กินแล้วก็พาไปเที่ยวด้วย
จนกระทั่งปีห้าห้าพ่อของน้องโฟสก็เสียชีวิตค่ะ
นั่งคุยกันอยู่ดีอะค่ะแล้วก็หมดสติไปเลยค่ะ
หมอก็บอกว่าเสียชีวิตแล้วเนื่องจากหลอดเลือดเลี้ยงหัวใจอุดตันค่ะ
พอแฟนเสียชีวิตหนูก็ได้ลงมาอยู่กับลูกที่อำเภออลันจังหวัดสะแก้วค่ะ
พอมาอยู่ที่นี่ก็กลับมาทำอาชีพรับจ้างซักรีดเหมือนเดิมค่ะ
จะมีป้านอนค่ะคอยหาลูกค้าให้
ไอ้เจ้าโฟสก็ช่วยแม่เขาทำเก็บผ้าส่งผ้าให้แม่เขา
นอกจากรับซักรีดแล้วก็รับทำข้าวกล่องส่งห้องยาโรงพยาบาลอรัญประเทศด้วยค่ะ
น้องโฟสก็จะคอยช่วยแม่ทำค่ะตักข้าวใส่กล่อง
สองคนแม่ลูกก็ช่วยกันทำมาหากินพอกินพอใช้ไม่มีหนี้ไม่มีสิน
ตอนนั้นเขาไม่เป็นภาระให้เราเดือดร้อนเลย
มอเตอร์ไซค์มันก็ผ่อนของมันได้
ชีวิตหนูก็มาประสบปัญหาใหญ่ตอนปีหกหนึ่งค่ะ

กระโหลกแตกเบ้าตาแตกเนื้อสมองไหล
หมอเขาก็บอกว่าน้องหยุดหายใจไปสองครั้งแล้ว
โอกาสรอดน้องไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์นะแม่
หัวใจแม่ตอนนั้นมันเหมือนไม่มีอะไรเหลือแล้วค่ะ
บนบานสารกล่าวไหว้ทุกที่ค่ะ

กลัวเจ้าโฟสมันจะจากเราไป
น้องก็ได้นอนโรงพยาบาลประมาณหนึ่งเดือนค่ะ
แล้วหนูก็ได้กลับมาดูแลน้องที่บ้าน
พอดีบ้านทางบ้านปุ้ยผูพัง

พอน้องโฟสกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง

เราก็จะต้องคอยดูแลเขาอยู่ตลอดเวลาค่ะ
เพราะเวลาน้องมีเสมหามาก
ดูดให้ไม่ทันน้องก็จะชัก
เราก็ช่วยไอ้ปุ้ยมันดูแล

ปุ้ยเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเลยงานอะไรก็ไม่ได้
ซักรีดก็ไม่มีเวลาที่จะทำให้เขาส่งงานเขาช้า
เขาก็เอากลับไปทำเองค่ะ
ข้าวกล่องที่เคยทำส่งก็ทำไม่ได้
เพราะว่ากลิ่นอาหารหรือว่ากลิ่นอะไรแปลกปลอม
ติดตัวเราเข้าไปแล้วเข้าไปหาน้อง
ก็จะทำให้น้องเกิดอาการชักค่ะ
พอเราเริ่มไม่มีรายได้ก็เริ่มเป็นหนี้เป็นสินค่ะ
มีรถมอเตอร์ไซค์อยู่คันหนึ่งก็เอาไปเข้าไฟแนนซ์

ซื้อยาให้น้องซื้อของใช้ให้น้องค่ะ
พอเราเริ่มเป็นหนี้ทำให้เครียดค่ะ
บางทีคิดนะคะว่าจะทิ้งลูกไว้แล้วตัวเองไปทำงาน

ถ้าให้คนอื่นดูแลก็ไม่เหมือนกับเราดูแลเอง
หนูไม่มีเงินซื้อยากันชักซื้อสายดูดเสมหาให้ลูก
ก็กลายมาเป็นภาระของป้านอน
เราก็ต้องจุนเจือน้องแล้วตอนเนี้ย ซื้อสายดูดเสลดใน
จะมีสำลีผ้าอ้อมค่ายากันชักอีกเดือนเดือนหนึ่งอะ

ตัวฉันก็ไม่ได้ทำงานทำการอะไร
ลูกเราให้เงินเรามาแล้วไม่ได้กินได้ใช้เลย
เราก็ต้องเอามาทางน้องโฟสก่อน

จากป้านอนพี่สาวคนที่สี่แล้ว
หนูก็ยังเป็นภาระให้ป้าหมาย
ก็มาทำสวนแล้วก็ขายผัก
ก็เลยชวนในปุ้ยไปปลูกแล้วก็ขายกัน
เขาก็พาหนูขายผักพาหนูทำสวน
เพื่อที่หนูจะได้มีรายได้

ปุ้ยมันก็ขี่รถไปขายไปส่งตามหมู่บ้านค่ะ
ตอนกลางคืนป้าก็มานอนกับเจ้าปุ้ย
มาช่วยเจ๊ปุ้ยดูหลานดูโพสต์ หนูก็ได้

ดีขึ้นอยากให้น้องมีรายได้อยากให้น้องโพสต์หาย ถ้าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะ
จะขอขอให้เฟิร์สหายขอให้หายมานั่งได้กินข้าวได้ช่วยเหลือตัวเองได้
รายการเกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวแม่ปุ้ยจากจังหวัดสะแก้วนะครับ

ต้องเป็นแบบนี้นะครับที่เราดูในเรื่องราว
พี่ห่วงน้องน้องห่วงพี่
ประคับประคองดูแลกันมาตลอดเลยเหรอครับ ค่ะ
จริงแล้วในครอบครัวเรามีพี่น้องทั้งหมดกี่คนเนี่ย
มีทั้งหมดสิบเอ็ดคนเสียไปสองคนตอนนี้ก็เหลืออยู่เก้าค่ะ
แต่ที่จะผูกพันกันมากเลยก็จะเป็นสามชีวิตเนี่ยนะ
ใช่ค่ะคือป้าหมายแล้วก็ป้านอนเนี่ยค่ะ
แม่ปุ้ยป้าหมายกับป้านอนดีกับแม่ปุ้ยยังไงบ้างครับ
มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่แม่ไม่เคยลืม
คือตอนท้องน้องโฟสแล้วตกเลือดหลังคลอดค่ะ
ก็ได้ป้านอนกับป้าหมายคอยช่วยเหลือค่ะ
ตอนนั้นน่ะเลือดออกหมดตัวแล้วค่ะ
เหรอ ค่ะสองกระมังซักผ้าค่ะ
หมอเขาก็ส่งไปตัดมดลูกทิ้งแล้วเสร็จแล้วเราก็ไม่มีเงิน
ก็ป้าหมายเขาก็โทรมาหาป้านอน
ป้านอนก็ได้ถอดสร้อยข้อมือค่ะไปขายให้

คิดนานไหมกว่าจะที่จะปลดสร้อยออกไปอะ
ไม่เคยคิดเลยจ้ะถ้าพี่น้องเดือดร้อนทางนี้ก็เอาพี่น้องไว้ก่อน
บอกว่าพ่อจำคำพ่อสอน
สอนไว้กินข้าวหม้อเดียวกันให้ดูแลน้องคำนี้มันกินใจ
พอสองท่านได้เงินจากพี่สาวคนนี้รู้สึกยังไงบ้างจ๊ะ
มันเหมือนกับแบบว่าเขาชุบชีวิตให้เราใหม่อะค่ะ อะไร

อะไรอะไรก็มีแต่พี่คนนี้ค่ะ
เขาเลี้ยงเรามาตั้งแต่เล็กยังไม่พอ

มันก็ลำบากป้าน้องเขาก็เลยเอาน้องโฟสมาเลี้ยงให้อะไรอย่างนี้
คิดยังไงไม่กลัวจะเป็นภาระกับเราอีกเหรอ?
จะแบ่งเบาเขาอยากให้เขามีกิน
น้องเห็นเขาลำบากเขาบอกตอนนี้อยู่นี่สี่ทุ่ม
หนูยังอยู่ในป้อมเลยฝนก็ตกลูกก็ร้องอยู่เนี่ย

ป้านอนรับน้องโฟสมาเลี้ยงนี่ตั้งแต่เจ็ดเดือน
แล้วเลี้ยงจนกี่ขวบเขาถึงได้ ต้องจากชนบุรีมาแล้วก็กลับมาบ้าน

จนมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงต้องกลับมาที่สะแก้ว
น้องอายุได้สิบสองขวบอะค่ะพ่อเขาก็เสียชีวิตลงค่ะ
แม่ไปอยู่ตรงนั้นแล้วมาเริ่มต้นทำอาชีพอะไรเอ่ย
ตอนนั้นก็รับจ้างซักรีดค่ะ
โดยการชักชวนลูกค้าของคุณป้ากินนอน

มีลูกเขยเป็นทหารมีลูกเขยเป็นตำรวจ

ในค่ายเรียกเลยบริการ
พอแม่ไปเริ่มเริ่มงานตรงนี้น้องโฟสเขาช่วยอะไรบ้างกับกิจการซัก
รีดไปเก็บผ้าให้อ่าแม่ซักเสร็จรีดเสร็จไปส่ง
ส่งเสร็จก็ช่วยแม่ตากผ้าเก็บผ้าอะไรอย่างนี้คือ
เขาเป็นเด็กน่ารักอะค่ะใช้ง่าย
ขยันค่ะนอกจากจะซักผ้าแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งอาชีพ
ทำข้าวกล่อง ค่ะส่งโรงพยาบาลห้องยาลูกสาวก็นอนหาลูกค้าให้
มาจากนี่อีกแล้ว อีกแล้ว ค่ะ
เราคิดแล้วว่าจะต้องทำยังไง ก็โดยมีน้องโฟสเป็นลูกมือด้วยนะครับ
ก็จะช่วยกันสองแรงแม่ลูกค่ะเหนื่อยมากไหมแม่ปุ้ยตอนนั้นน่ะ
มันเหนื่อยแต่เราก็มี ความสุขมีกำลังใจค่ะเพราะว่ามีลูกช่วย
ตอนนี้คุณผู้ชมครับ ชีวิตกำลังจะดีขึ้นแล้วก็มีรอยยิ้มอยู่บนใบหน้าของครอบครัวนี้
แต่ฟ้าก็ไม่เป็นใจอีกค่ะ
มาเกิดวิกฤตนั่นก็คือกับครอบครัวในเรื่องของอุบัติเหตุ
น้องโฟสไปโรงเรียนแล้วขี่รถกลับจากโรงเรียนค่ะ
แล้วเสร็จแล้วมันมีรถที่จะเลี้ยวเข้าวัดน้องก็มาตรงทางทางที่มอไซค์วิ่งอะค่ะ
แต่ว่ารถเขามาทางเลนขวา แล้วเขาจะเลี้ยวเข้าวัดเขาก็พอถึงวัดเขาก็เลี้ยวตัดหน้า
น้องโฟสก็เลยชนท้ายเข้าอย่างจังค่ะภาวนาไปตลอดทางอะค่ะว่าอย่าให้เป็นอะไรเยอะ
แล้วพอไปถึงพอหมอเขาบอกแม่น้องหยุดหายใจไปสองครั้งนะปั๊มขึ้นมาสองครั้งตอนนี้ใส่ท่อช่วยหายใจ
น้องมีเนื้อสมองไหลนะแม่กระโหลกแตกนะแม่
หมอก็บอกว่าแม่โอกาสรอดน้องไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์นะ โอ้โหตอนนั้นแม่ทำอะไรไม่ถูกค่ะคือมันมัน มันหมดนะคะอะไรทำไมชีวิตต้องมาเจออะไรแบบนี้ โอ้โห
ก็บอกหมอเขาบอกว่าหมอทำยังไงก็ได้ให้น้องรอด
เอาป้าบ้างแล้วในฐานะที่เลี้ยงน้องมา ป้ารู้สึกตกใจและเสียใจกับเหตุการณ์ครั้งนี้มากแค่ไหนครับในวันนั้น
ป้าป้าพูดอะไรไม่ออกป้าร้องนอนคางอย่างเดียวไม่อยากได้ยินเสียงโทรศัพท์ที่เขาจะโทรมาเข้ามาว่าโฟร์ไปแล้วนะประมาณเนี้ยไม่อยากได้ยินเลย
จากที่หมอบอกว่าไม่รอดแน่แต่พอน้องมีอาการที่แบบว่าพอรักษาได้ใจแม่เป็นยังไงมันค่อยมีกำลังใจหน่อยไหม
ใช่ค่ะเป็นอะไรที่แบบว่าดีใจมากค่ะเขาจะไม่กะไม่ไม่เป็นเหมือนเดิมไม่อะไรก็ขอให้เขาได้อยู่กับเราค่ะได้เขาอยู่กับเราเนี่ยมันก็เป็นความสุขแล้วค่ะ

เห็นบอกว่าทำกับข้าวด้วยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอีกอะ

ถ้าน้องได้กลิ่นอะไรแปลกปลอม
เหมือนอย่างเราทำกับข้าวอย่างเงี้ยมันจะต้องมี ติดตัว
ค่ะกลิ่นพริกกลิ่นอะไรอย่างนี้ติดตัวเราเข้าไป
พอน้องได้กลิ่นก็จะเอาแล้วตาก็จะลอยแล้ว
แล้วแม่เอารายได้ที่ไหนมาล่ะ
เอารถไปจำนำมีมอเตอร์ไซค์อยู่คันนึง
เมื่อก่อนเนี่ยก็เอาไว้ทำมาหากินกันนะคะ
พอมาตอนนี้เอาไว้ขี่มารับยาให้น้องที่โรงพยาบาลสะแก้ว
พอมันไม่มีจริงยังไงก็ต้องเอาชีวิตลูกไว้ก่อน
ลูกไม่มียากินก็เลยเอารถไปไว้อะค่ะ
เอาไปเข้าไฟแนนซ์แล้วตอนนี้ขาดส่งเขาอยู่ห้างวด

บอกกับป้านอนเลยว่าแม่ยาลูกหมดกินแล้ว

พอไม่มีเงินก็ลำบากป้านอนอีกแล้วป้านอนช่วย
แต่ส่วนอีกหนึ่งสาวป้าหมายบ้าง
ส่วนใหญ่จะช่วยในเรื่องของอะไรครับปรึกษาเรื่องอะไรกัน
ปรึกษาเรื่องทำมาหากินค่ะ

แล้วเมื่อก่อนป้าหมายก็อยู่ชนบุรีนะครับ
คุณลุงเกษียณป้าก็เลยกลับมาอยู่ที่สะแก้วแล้ว

ก็มาปลูกผักค่ะปลูกผักขายพอมีรายได้
ตอนนี้ก็พอฉันอยู่ได้แล้วเนี่ย
จุนเจือมาถึงน้องกระจายรายได้มาให้น้องใช่ไหมป้า

ก็ชวนน้องไปขายด้วยกันค่ะ

ขี่มอไซค์ไปขายผักแล้วก็ช่วยลดน้ำผัก

แม่ก็จะออกไปแล้วดูพี่ดีนะเดี๋ยวแม่มา
เด็กไหนขอถามหน่อยสิใครทำอะไรบ้างลูกกับพี่โฟสน่ะ
แล้วก็ดูดเสมหากับกายภาพค่ะ

ก็ขับไปวันหนึ่งขายได้เยอะไหมครับ
ไปขายช่วงหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทค่ะ
ป้าสองป้าคิดว่าน้องเป็นภาระกับเราไหม?
ไม่ค่ะเขาก็เหมือนลูกเราคนหนึ่ง
หมายล่ะห่วงอะไรน้องคนนี้มาก

กลัวแบบเขาจะหมดกำลังใจและจะคิดร้ายกับตัวเองค่ะ
ปุ้ยรู้สึกยังไงบ้างที่พี่สองคนนี้ไม่เคยทิ้งและอยู่เคียงข้างแม่มาตลอด
รู้สึกว่าตัวเองโชคดีค่ะ
โชคดีที่มีพี่แบบนี้ค่ะ
วันนี้นะครับ แม่ปุ้ยมีอะไรอยากจะบอกถึงความรู้สึก ค่ะ
กับพี่สาวที่แสนดีซึ่งเปรียบเสมือนแม่คนที่สองเชิญเลยครับ

วันนี้เป้าหมายที่มาในรายการของเรา
จริงแล้วถ้าได้เงินทุนไปต่อชีวิตน่ะ
ปุ้ยคิดว่าจะนำเงินทุนไปทำอะไรครับ
จะเอาไปทำเพลิงขายอาหารตามสั่งค่ะ
จะได้มีรายได้ จะได้มีเงินแบบว่ามารักษาน้องมาใช้หนี้
จะได้ไม่ต้องเป็นภาระของพี่สองคนนี้มากค่ะ
แล้วที่ที่จะขายเนี่ยครับ ในบ้านเลย บ้านค่ะ ค่ะ

ว่าเราก็ยังช่วยน้องได้
เพราะช่วงนี้เรารู้สึกว่าเออเจ้าโพสต์เขาแข็งแรงแล้ว
หมายเขาก็มาจากชนบุรีเราก็ยังมีอีกแรงหนึ่งมาช่วย
ก็ขอบคุณสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดในวันนี้นะครับ
ชื่นใจนะที่ได้เจอครับ
แล้วก็มันมีทั้งน้ำตาแห่งความสูญเสียน้ำตาแห่งความสุขความรักในวันนี้นะครับ
วันนี้ทางรายการเกมต่อชีวิตนะครับมีภาพถ่ายของครอบครัวมอบไว้ให้เป็นที่ละลึก
เป็นภาพความทรงจำที่ดีและมีความสุข
มันจะมีรอยยิ้มของครอบครัวและผมขอให้ทุกคนเวลาที่ได้ดูภาพนี้
มีความสุขแบบนี้ตลอดไปนะครับ

จะเป็นพลังให้น้องโฟสอาการดีขึ้นในเร็ววันนี้นะครับ
และกำลังใจจากลูกชายคนนี้ก็จะเป็นพลังให้แม่ปุ้ยได้สู้ต่อไป
ในช่วงหน้านะครับเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของแม่ปุ้ยจากจังหวัดสะแก้ว
ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อสะสมเงินทุนต่อชีวิตสูงที่สุด
แล้วมาลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัส
ลุ้นล้านในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
เรามีโจทย์ทั้งหมดนะครับสี่ข้อ

และเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อนะครับ
และไม่ว่าครอบครัวจะตอบถูกกี่ข้อก็ตามนะครับคุณผู้ชม
ทุกครอบครัวก็ยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินล้านกับ
กล่องโบนัสลุ้นล้าน

ทำให้ดีที่สุดนะครับในรอบนี้
ถ้าครอบครัวพร้อมแล้วจะส่งใครขึ้นมาเป็นตัวแทนต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ปุ้ยครับคำถามมีด้วยกันทั้งหมดสี่เรื่อง
ในสี่เรื่องนี้แม่มั่นใจเรื่องไหนตอบเรื่องนั้นนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดสี่เรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งภาษาถิ่นเรื่องที่สองทุเรียนเรื่องที่สาม
ภูมิลำเนาเดิมของแม่ก็คืออยู่

เวลาจะกินข้าวหรือยังพูดภาษาอีสานว่า

กินข้าวเหรอบอแม่ก็จะถนัดอีสานกัน

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ในภาษาอีสานแปลว่าอะไร

เป็นภาษาที่ใช้อยู่เป็นประจำ
ข้อนี้ไม่น่ายากสำหรับแม่ปุ้ย
ขอให้ตอบถูกนะครับ

คำว่าขาโต้ยแม่ใช้อยู่เรื่อยกับน้อง
เพราะว่าขาน้องจะเรียกกันว่าขาโต้ยขาน้องใหญ่
ข้อนี้แม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์

แม่บอกว่าขาโต้ยแปลว่าหน้าขา

น้องเขาจะเรียกน้าแข้ง
แข้งบ้านผมอยู่นี่นะ แม่อย่าเอาหน้าแข้งผมไปไว้ตรงนี้

ขาโต้ยในภาษาอีสานแปลว่าหน้าขานะครับไม่ใช่น่องด้วยนะครับ
ครอบครัวของแม่ปุ้ยจากจังหวัดสาแก้วนะครับตอบไปแล้วหนึ่งข้อ
ตอนนี้ถูกด้วยนะครับได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่ ห้าพัน บาท
หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปล่ะครับ

น้องเนิร์ดนะแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับน้องเนิร์ดครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องคือเรื่อง ทุเรียน เชียร์ที่คำพร ภาษาไทยป สี่

ขอเชิญน้องเนิร์ดมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องเนิร์ดอยู่โรงเรียนปอะไรแล้วคะ
เห็นบอกว่าวิชาโปรดของหนูคือวิชา

จริงแล้วต้องเรียนเรื่องตัวกะลันแล้วดิ

สัตว์เนี่ยอะไรสะกดแล้วมีการันลูก

แหวนกะลันนะ
วันนี้นะ ถือว่าเอามาจากบทเรียนภาษาไทยป สี่นี่แหละครับ
เชื่อว่าหนูไม่เกินความสามารถ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ตัวเลือกที่หนึ่งเวทมนต์ต่อเต่าการัน
ตัวเลือกที่สองเวทมนต์ ต่อเต่ารอเรือการัน
ตัวเลือกที่หนึ่งเวทมนต์ค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งเวทมนต์ครับ
ที่หนูคิดว่าตอบข้อหนึ่งเพราะว่าคิดว่าตอบเหมือนสวดมนต์นะคะ
มันมีอยู่สองตัวเลือกนะครับคุณผู้ชม
ตัวเลือกที่หนึ่งต่อเต่ากะลันนะครับ
ตัวเลือกที่สองก็คือต่อเต่ารอเรือการันนะครับ
แต่น้องเนิร์ดตอบไปแล้วว่า

ซึ่งเป็นคำตอบที่
จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ น้ำหนึ่งนะครับแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับน้ำ น้ำหนึ่งค่ะ

สองเรื่องก็คือเรื่องทุเรียนเชียร์ที่คำพร
ขอเชิญน้ำหนึ่งมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
บ้านเรานี่ได้ข่าวว่า
ปุ้ยกับน้ำหนึ่งชอบกินทุเรียนเหรอลูก

รู้ไหมว่าทุเรียนเนี่ยลูกเขามีหลายพันมากเลยนะ

นี่
ไหมลูกชอบมากเลยไหมชอบนะ

นี้มาเขาปอกมาให้อย่างดีเลยลูกอันนี้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ใส่ถุงมือเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วลูก

อ้าวไหนบอกว่าชอบทุเรียนแล้วทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะครับน้องน้ำหนึ่ง

มันไม่เหมือนทุเรียนเหมือนที่กิน

หนูชิมไปแล้วนะรสชาตินะลูกนะ

ชื่อใดคือพันธุ์ของทุเรียน
ตัวเลือกที่หนึ่งชะนี
ตัวเลือกที่สองชะมด

ตัวเลือกที่หนึ่งชะนีค่ะ
ทุเรียนพันชะมดน่าจะตลกกว่า
หนูก็เลยเดาว่าเป็นพันชนีค่ะ

นี่ใจสั่งมาใจมันพาตอบ
ตายแล้วตายแล้วเด็กคนนี้
ฮะน่าเอ็นดูจริงๆ

ตัวเลือกที่หนึ่งชะนีเป็นคำตอบที่
ตัวเลือกที่หนึ่งนะครับนี่คือทุเรียนพันชนี
นะครับ นี่เป็นชื่อของทุเรียน ส่วนชะมดนั่นน่ะลูก
มีหรอก ไม่มีหรอก ครอบครัวแม่ปุ้ยนะครับตอบไป
แล้วสามข้อถูกสองข้อนะครับตอนนี้ได้รับเงินทุนต่อชีวิต
สะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท ยังเหลืออีกหนึ่งเรื่องเนี่ยสี่เรื่อง

จริงแล้วใครเป็นแฟนเชียร์ที่คำพรครับแม่

แต่ละเรื่องเล่นละครแต่ละเรื่องเขาแบบแรง
เหมือนเขาไม่มีจริตอะไรอย่างนี้ค่ะ
แลเขาเป็นตัวของตัวเองห้าวค่ะ ถ้าเชียร์ดูอยู่อะแม่
อยากจะบอกอะไรกับน้องเชียร์ อยากจะ
บอกว่ารักเชียร์แล้วก็ขอให้เชียร์เป็น
แบบนี้แบบเป็นตัวของตัวเองแบบนี้
ค่ะแม่ชอบค่ะ แม่ชอบมากใช่ไหม
ครับค่ะ ก็เลยน้องเชียร์นะครับวันนี้
ฝากกำลังใจดีมาถึงแม่ปุ้ยด้วยครับไปดูเลยครับ
สวัสดีค่ะ แม่ปุ้ยจ๋าเชียร์เองนะ เชียร์มาส่งกำลังใจให้แม่ปุ้ยนะคะบอกว่าโอ้แม่ปุ้ยนี่เป็นแม่ที่แกร่งมากๆเลยนะคะแล้ว
ก็ดูแลคนเยอะมากมายเลยนะคะ แม่จ๋ายังไง
เชียร์ขอให้ กำลังใจดีๆของแม่มีได้ทุกวันเลยนะคะ แล้วก็รัก

คนอื่นได้ต่ออีกนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้เพราะว่ารู้
ว่าแม่ต้องดูแลลูกพิการด้วย
ครอบครัวของแม่ปุ้ยอีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ชม
ครับตอบคำถามไปแล้วสามข้อนะครับ

สำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อนั่นก็คือเกมสำหรับครอบครัวครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาลุ้น

ว่าครอบครัวของแม่ปุ้ยนะครับ

ได้หรือไม่จะได้รับทุนต่อชีวิตสูงสุด
หนึ่งล้านบาทกลับไปบ้านได้หรือเปล่ากับ

โบนัสลุ้นล้านสักครู่เดียวครับ
เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชม

ก็ตอบคำถามไปแล้วสามข้อสะสม

บาท

ครอบครัวอีกหนึ่งข้อนะครับถ้าทำได้ภายในเวลา
นาทีก็สะสมเงินทุนเพิ่มไปอีก ห้าพัน บาทนะครับ

แม่ปุ้ย แล้วก็ป้านอนป้าหมาย สามสีพี่
น้องปกติแล้วเคยบอกว่าเคยซักรีด

รีดอะก็ แฟบน้ำ แฟบน้ำ แป้ง

ค่ะไม่มีเครื่อง ซัก ซักมือ
แล้วก็ตากใช้แดดธรรมชาติ
เลย จ้ะ แล้วก็มารีดเหรอครับ แล้วปัจจุ

ซักเครื่องค่ะ ป้าจ๋าทั้งสามป้าสามแม่วันนี้ เกมสำหรับ
ครอบครัวในวันนี้นะครับจะเกี่ยวกับ
การรีดผ้า ครอบครัวจะส่งใครมา
เป็นตัวแทนในเกมนี้ครับ คุณแม่เลยค่ะ
คุณแม่ กินนอน คุณแม่เลย ค่ะ ชำนาญการ อุ้ยคุณแม่เลยค่ะ เชิญค่ะ คุณแม่ค่ะ เชิญเลยค่ะผู้ชำนาญการ และนี่คือ
ปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

มีเตารีดนะครับแล้วมีตะ

มีตะก้าไม้แขวนเสื้อมีราวแขวนเสื้อเป็นที่เรียบ
ร้อยนะครับเอาผู้ช่วยป่ะล่ะเอา
ผู้ช่วยเลยจ้ะใครดีอะครับ
สมหมายมือเอกสมหมายมือเอกจ้ะ
กับใคร กับน้องเนิร์ดมือแฝน อ่าเชิญ
ครับทั้งสองท่านมาเป็นผู้ช่วยเลยครับ
ป้าป้าป้านอนเห็นมีคนละตะก้า
รีดอะไรอะรีดเสื้อเสื้อจ้ะป้าหมายอะ
กางเกงค่ะ เป็นกางเกงนะ

นะลูกนะ รับปั๊บแล้วก็ไปแขวนพอ

ก็คือรีดเสื้อและกางเกงจำนวนอย่างละ
สี่ตัวภายในเวลาสามนาที
ถ้าพร้อมแล้วสามนาที
มีความหมายต่อครอบครัวนะครับ

เริ่มครับ ไปไม่ค่อยแรงเลย ได้แล้วหนึ่งตัวนะฮะ
เกมไปแล้ว ก็นอนนี่จะไม่ไหว

เรียบแน่
เรียบนะ อะพี่แนทออกไปเลยลูก

ขนลูก
ไปไหน ดีแล้วแหละ แต่ดูเหมือนว่าเรา ไม่เห็น
เร็ว
น้ำหนึ่งลุ้นใหญ่ อะพี่แม็ก
ไปพี่แมนจ๋า
ตัวแล้วละหมา ไปพี่เหนือช้าจังเลยอะ
ได้
เสื้อสี่กางเกง
สี่ครับ ไม่ใช่เรื่องง่าย
เลย อ้าวเกลืออีกตัวหนึ่งตัวสุด

แล้ว

เหลืออย่างละตัวเท่านั้นนะฮะ

สมกับเป็นมืออาชีพจริงๆเอ้าสู้

มา เสื้อครบแล้วเหลือกางเกงครับ ได้ไหม อ้าวไปเร็ว
ไปเร็วไปแฝงแล้วก็ไป
รีดสำหรับข้อนี้นะครับก็คือรีดเสื้อและ
กางเกงจำนวนอย่างละสี่ตัวภายในเวลา
สามนาทีครบแล้วตรงหน้าเรา แต่ เวลามัน
มาเกี่ยวข้องเนี่ยสิครับ ถ้าไม่เกิน

ครอบครัวข้อนี้ทำได้นะครับมาลุ้นกันว่า
ครอบครัวทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้
ได้
ได้
ได้ไม่ได้

แต่ได้แบบใจหายใจคว่ำ
เหมือนกันนะคุณผู้ชมสามนา
ทีแล้วก็ใช้ไปสามนาทีเป๊ะ
เลยครับ ช้าป่ะน้องเนิร์ด
ครอบครัวของแม่ปุ้ยจากจังหวัดสะแก้วนะครับ
ตอบไปแล้วสี่ข้อ ถูกสามข้อนะครับ
ได้รับทุนต่อชีวิตสะสมอยู่
ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาท

ต่อในตอนนี้นะครับอย่างที่บอก
เอาไว้ว่าไม่ว่าจะตอบถูกกี่ข้อก็ตามนะครับ
ครอบครัวมีโอกาสได้ลุ้นเงินล้าน

ครอบครัวของแม่ปุ้ยนะครับจากจังหวัดสะแก้วจะสามารถ
พิชิตเงินทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่กับ
กล่องโบนัสลุ้นล้าน กติกา
กล่องโบนัสลุ้นล้านทางรายการ
มีกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งหมดสี่กล่อง
ละด้านมีเงินรางวัลจำนวน หนึ่งพัน
บาท สองพัน บาท สามพัน บาทและเกม
ต่อชีวิตซึ่งมีมูลค่าถึง ห้าพัน บาท
ครอบครัวหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งสี่
กล่องแต่ละกล่องหยุดที่ด้านใดครอบครัวจะได้รับ
เงินรางวัลตามจำนวนที่หมุนได้โดยตอบถูก
ข้อรับโบนัสจำนวนหนึ่งกล่อง
ตอบถูกสองข้อรับโบนัสจำนวนสองกล่องตอบถูกสาม
ข้อรับโบนัสจำนวนสามกล่องตอบถูก

ครอบครัวได้รับทุนต่อชีวิตที่มากขึ้นหาก
กล่องโบนัสลุ้นล้านหมุนไปเจอเลข
รางวัลเหมือนกันทั้งสี่กล่องรับ
โบนัสหนึ่งแสนบาท และที่สำ
คัญหากหมุนได้เกมต่อชีวิตทั้งสี่
รับโบนัสไปเลยหนึ่งล้านบาท

เป็นตัวแทนเพื่อหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านครับ
แม่ปุ้ย แม่ปุ้ยเชิญครับ แม่ปุ้ย แม่นะ มันถึง

ครอบครัวแม่ปุ้ยจากจังหวัดสะแก้วจะลุ้น

พร้อมแล้วผมขอให้โชคดีหมุนครับ

แม่ปุ้ยหมุนกล่องโบนัสมาที่ สามพัน บาทสองกล่องเหลือเพียงสองกล่องเท่านั้นก็จะได้รับเงินโบนัส หนึ่งแสน บาทกลับบ้านไปเลยขอให้โชคดีนะครับ
วันนี้ครอบครัวของแม่ปุ้ยนะครับจากจังหวัดสะแก้วนะครับได้รับโบนัสต่อชีวิตหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท
และเงินทุนต่อชีวิตที่สะสมเอาไว้อีกหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
รวมทั้งสิ้นวันนี้นะครับได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้น

ก็จะไปทำเพลิงขายของอะค่ะ
แล้วก็ใช้หนี้เขาบ้างแล้วก็ซื้อยาซื้อของให้น้องด้วยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยหมายความว่ายังพอมีแบ่งเจือไปใช้หนี้ได้นะค่ะ
ต่อลมหายใจกันก่อนนะครับในช่วงนี้นะแม่นะ
คุณผู้ชมครับคงไม่มีใครที่อยากเป็นภาระของครอบครัว
เพราะการยืนได้ด้วยตัวเองนั้นเป็นความมั่นคงที่ยั่งยืน
และผมเชื่อนะครับว่าแม่ปุ้ยเองก็อยากเป็นเช่นนั้น
เรามาช่วยกันส่งกำลังใจให้กับแม่ปุ้ยได้สู้ต่อไป
และได้มีอาชีพไว้เพื่อดูแลลูกชายที่เป็นดั่งแก้วตาและดวงใจ
ด้วยทานน้ำใจคนละเล็กละน้อยจากคุณผู้ชมที่น่ารักนะครับ
ขออนุญาตฝากครอบครัวแม่ปุ้ยไว้ในหัวใจของทุกท่านด้วยนะครับ
ปุ้ยครับขอบพระคุณสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดขอบคุณครับ
ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาสุขภาพแข็งแรงคุณพระคุ้มครองนะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เวลาไปส่งของนี่ความดันมันสิขึ้น
พอน้ำตาลมันตกปุ๊บมันก็วูบเลยครับ
ผมก็เลยขี่รถไปจอดข้างทาง

แต่ว่าผมไม่ถอยสู้เพื่อคนข้างหลังครับ
ล้าน ล้าน ล้าน ล้าน ล้าน